ปิดเทอมเด็กกับน้ำระวังให้ดี

เด็กชายแปดขวบน้องแอบไปเล่นในสระน้ำ
จมน้ำฮะ คุณยายเป็นแบบนี้เลยครับ
คือฮอดยายเด้อว่าสิบวชให้ยายก็บ่ได้บวช คันอีแม่ตาย
เขาจะบวชให้ดอกก็ท่านว่าจะตายก้อนจ้อย ไปดีไปงามเด้อลูกเอ้ย

คุณยายจุดทูปลาหลานชายครับ
หน้าโรงศพเป็นครั้งสุดท้ายทั้งน้ำตาท่าน
หลังจากหลานเนี่ยแอบไปเล่นน้ำในสระ

ยายบอกว่าหลานสัญญาว่าโตขึ้นจะบวชให้ยาย
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับที่
น้องสีแปดขวบโอ้โหลูกฮะ
จมน้ำในสระนะฮะลึกนะครับ
ประมาณสักสี่เมตรแต่กว้างแล้วยาวมากนะฮะ
ยาวสิบสองเมตรกว้างสิบเมตรนะครับ
นางศรีวิทย์ไทยสงศ์อายุหกสิบสี่ปี
ยายของน้องซีเล่าบอกว่าอยู่กับหลานสองคน
พ่อแม่หลานเนี่ยแยกทางกันตั้งแต่น้องยังเล็ก
ส่วนยายมีอาชีพรับจ้างกรอกถ่าน
แล้วก็ได้เงินเอามาก็มาเลี้ยงหลาน
วันเกิดเหตุยายทำงานอยู่นะฮะ
เห็นหายไปนานผิดสังเกตไปเดินหา

เห็นเสื้อผ้าหลานกองอยู่ข้างสระนะฮะ
ใจแทบสลายคนมาช่วยงมหา
แล้วก็พบร่างหลานที่เสียชีวิตครับ
ส่วนอีกเหตุหนึ่งที่อุดรธานีครับ

หวังจะมาขายหารายได้ช่วยยายที่เลี้ยงมา
ปรากฏว่าน้องชายตกน้ำพี่สาวลงไปช่วย
กอดคอกันจมน้ำทั้งคู่ฮะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของนางบุญไทยทองขาว
อายุสี่สิบแปดปีเป็นยายของผู้เสียชีวิต

คุณผู้ชมอันนี้เสียสองคนคู่เลยอะ
โอ้โหเปิดเผยกับทีมข่าวทั้งน้ำตาบอกว่า

การหาปลาครั้งนี้เป็นการหาปลาครั้งแรกในชีวิตของหลาน
ปกติแล้วหลานจะไปส่องกบส่องเขียด

ตอนที่ไปเจอร่างหลานเนี่ยยายร้องไห้ร้องจนพูดไม่ออก
เพราะที่บ้านมีแค่กันแค่สามคนยายกับหลานสองคนนี้

จากนี้จะเหลือยายแค่เพียงคนเดียว

โอ้โหเด็กสองคนนี้นะมันเด็กดี
กระตันยูช่วยยายขายก๋วยเตี๋ยวล้างจาน
เสียใจนะฮะอยากจะร้องไห้ไปกับยายด้วยเลยครับ
ทั้งสองครอบครัวนี้ก็สูญเสียทั้งคู่
แล้วที่เหลืออยู่ก็คือยายอยู่ตัวคนเดียวทั้งคู่เลยนะคะ